มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

หน้าตาสดใสนะ
ขอบคุณครับ หน้าตาสดใสนะ

เรื่องอะไรที่มาจากใจต้องเสียงดัง
อาจารย์ปีนี้ยังต้องบูชาพญานาคอยู่ไหม?
พญานาคไปถึงปีสองพันหกสิบห้านะ เพราะฉะนั้นอย่าไปที่เขาบอกเปลี่ยนเปินอะไรไม่จริง
เปลี่ยนก็เปลี่ยนเถอะพญานาคคือเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ ฟันธง นั่นไง นั่นไง เออเออเออเออ
ต้องบอกว่าหลายคนได้มีโอกาส

การทำบุญทำกุศลเนี่ยบางคนบอกอู้ตายคนชั่วๆเขาทำชั่วกันทำไมเขารวยรวยเราอะทำบุญทำกุศลเนี่ยยิ่งทำยิ่งจน บุญเนี่ยมันก็มีตามหลักศาสนาต่างๆเราเป็นพุทธเราก็พูดหลักพุทธ มันยังมีคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิก เขาก็มีหลักของเขาบุญแต่ทำเบื้องต้นต้องสุขใจ และไม่เดือดร้อนอืม
สิบประการหนึ่งว่าในเรื่องของทานสองศีลสาม ปฏิบัติธรรมสี่ฟังธรรมะห้าให้ธรรมะเป็นทานหกทำความคิดความเห็นให้ชอบให้ควรเจ็ดอนุโมทนาพลอยยินดีกับคนอื่นเขาไม่อิจฉาเขามันมีหลายข้อเพราะฉะนั้นการทำบุญในหมวดทานเนี่ยมันก็ทำกับวัดพระเป็นเนื้อนาบุญที่ดีของโลก หมายถึงว่า พระและวัดเนี่ยเป็นที่ปฏิบัติสืบศาสนธรรมในองค์พระสัมมามันแปลว่า เราไปทำกับวัด
เราสร้างวัดสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
พระรูปนี้ไม่ดีมีไหมมีสิทธิ์ไม่ดีแต่ก็ต้องมีพระรูปใหม่ที่ดี
เพราะวัดย่อมเป็นศาสนสมบัติที่ไว้สืบศาสนธรรม
วัดไม่ใช่ที่ที่จะเป็นที่ที่ทำอากุศลเป็นที่ที่ให้คนไปไหว้พระ
สวดมนต์ไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่เป็นมงคล
จึงเป็นเนื้อนาเหมือนนาที่เป็นดินที่มีเนื้อดี
ศรัทธาของเราเปรียบเสมือนเม็ดข้าวที่ไปหวานการทำบุญเหมือนเป็นหวาน
มันก็ขึ้นดีบุญเนี่ยมันมีหมวดแรกเรียกว่าทาน อ่า
ทานอาจจะทำกับวัดก็เรียกทานเรียกสังฆทาน อ่าฮะ
ตักบาทเป็นทานแต่ทำบุญกับโรงพยาบาลก็เรียกเป็นทาน
แต่ทานในเรื่องนี้เรียกว่าอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ผู้ยาก
เข้าใจไหม การทำบุญแต่ละอย่างแตกต่างกันไหมครับ
ใส่บาททำพระป่าทำกระถิ่นหรือว่าการสร้างพระประธานการสร้างโบสถ์
ได้บุญเหมือนกันไหมหรือแตกต่างกันไหมอันไหนได้บุญมากบุญน้อยหรือยังไง
ตามหลักพุทธศาสนาว่าเรื่องของเรื่องของบุญนะบุญกิริยาวัตถุสิบเนี่ย
เราพูดถึงปูตุชนคนธรรมดาเพราะว่าพระอริยสงฆ์ท่านไม่เน้นมาในทางนี้
อืมถ้าเน้นให้คนปล่อยวางและไปสู่มรรคผลนิพพาน
นั่นแปลว่าท่านปฏิบัติในเรื่องพวกนี้จนครบแล้ว มันมี หลักอยู่ว่าอืม
หลักในการทำบุญมันขึ้นอยู่กับหลักแรกของพุทธศาสนาว่า
ต้องเป็นไปต้องเป็นไปตามอนุปุพิกถาคือบุคคลผู้เกิดในโลกนี้
ต้องประกอบด้วยการให้ทานจงถึงที่สุดอืม
ต้องประกอบด้วยการเป็นผู้มีศีลจนถึงที่สุด แล้วก็ได้ได้เสวยบุญจากทานและศีล
คือไปเกิดเป็นเทวดาพระพุทธองค์เนี่ย
ยังต้องเวียนเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ตั้งห้าร้อยชาติเพื่อสะสมบารมี
บารมีโพธิสัตว์ดังนั้นในขณะที่เราเป็นปุตุชนที่ยังเวียนไปเนี่ย
แปลว่าต้องสะสมและต้องรวยให้ได้สักครั้งหนึ่งในชาตินี้จนเบื่อความรวย
มีความสุขให้มากสักครั้งหนึ่งที่จนเบื่อหน่าย

ก็ต้องสร้างบุญไงบุญที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือต้องสร้างบุญที่ว่าในเรื่องของอานิสงส์แห่งบุญ
การสร้างบุญที่ปรารถนาในสิ่งใดให้ทำอย่างนี้
ต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนในปัจจุบันอาการ
จะต้องมีศีลกำกับในบุญนั้นไม่ใช่ว่าฆ่าหมูฆ่าหมาฆ่าแมวแล้วไปทำบุญ
หมายว่าไม่ได้มันควรจะทำบุญในหลักที่ไม่ไปทำลายชีวิตใครต้องมีศีลเป็นเครื่องกำกับในบุญ
และบุญนั้นไม่ใช่ไปป้นมาอยากพรุ่งนี้อยากจะทำบุญใหญ่ไปป้นร้านทองเอามาทำบุญไม่ได้
มันจะต้องเป็นบุญอันเกิดจากผู้ให้มีความบริสุทธิ์และพร้อมในการทำ
ผู้รับฝ่ายสงฆ์ต้องศีลบริบูรณ์พร้อมจึงต้องเลือกพระเลือกวัด
ไม่ใช่ไปทำที่ไหนก็ได้ต้องเลือกพระเลือกวัดที่มีศีลงามทำงามเฝ้าดูปฏิบัติแล้ว
คิดแล้วไปตรองแล้วดูแล้วเห็นแล้วว่าเออพระวัดนี้ศีลงามทำงามมีอาจาระคือกิริยางาม
เมื่อไปทำก็ทำด้วยศรัทธาตามกำลังไม่ทำจนหมดตัวจนเดือดร้อนพี่น้องญาติครอบครัวเดือดร้อนอย่าทำเข้าใจไหม
ทำสิบล้านกับสิบบาทต่างกันไหมได้ผลบุญเนี่ย

ต่างกันในแง่ที่ว่าถ้าผู้ที่ทำบุญด้วยเงินสิบล้าน
แล้วเขามีศรัทธาอันสูงสุด มีศรัทธาที่ปราณีตว่า
ในขณะนี้พระพุทธรูปรอบในพระอุโบสถชำรุดทรุดโทรม
ที่เต็มเปี่ยมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และมากกว่าคนที่ทำบุญด้วยเงินสิบบาท
ถึงจะทำเต็มที่เต็มเปี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขาทำมากทำเต็มที่
แต่ถ้าคนมีเงินหมื่นล้านและทำบุญร้อยล้าน
แต่เดี๋ยวเอาไปหักภาษีเดี๋ยวเอาไว้ให้ได้หน้า
มันก็ไม่ได้ผลบุญหรอกแต่ถ้าเกิดคนมีเงินอยู่ร้อยบาท
เรามีเงินร้อยบาทวันนี้เราจำเป็นต้องใช้แค่ห้าสิบบาท
เราจะเจียดเงินทำบุญสักยี่สิบบาทนี่เป็นเงินที่เกิดจากหยาดเหงื่อและแรงกายของเรา
ที่เป็นเงินบริสุทธิ์พระคุณเจ้าเจ้าขาเงินนี้ฉันเป็นแม่บ้าน
ได้เงินนี้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายขอบริจาคทำบุญตามกำลังยี่สิบบาทนะเจ้าคะ
บุญมากมายมหาศาลเหมือนกันปริมาณมากสูงสุดเช่นเดียวกัน
อืมเช่นเดียวกับเงินสิบล้านเลยเลยนะอืมได้ยิ่งใหญ่แต่มันหมายถึงว่า
ต้องเกิดจากเงินบริสุทธิ์อันเกิดจากแรงกายสติปัญญาและต้องทำกับผู้บริสุทธิ์
ทำผ้าป่าทำกฐินสร้างพระประธานสร้างโบสถ์เนี่ย บุญแตกต่างกันไหม
บุญมีความแตกต่างกันในรายละเอียดของบุญแต่เพราะผลมันเนี่ย
มันเป็นผลที่เราไม่สามารถจะเห็นฉับพลัน คือผมพูดหลายครั้ง
คุณมดดำมีแสนล้านตายจากโลกนี้ไปจบเลย อืม
แต่อริยทรัพย์ศรัทธาศรัทธาก็คือความศรัทธาในเรื่องความดีงาม

ในแผ่นดินของพระมากษัตริย์

เป็นที่รวมแห่งศรัทธาของประชาชน
ที่จิตแตกกระสานสั้นกระเซ็นบ้านแตกแสลกขาด
ซึ่งเป็นศาสนสถานเพื่อสืบศาสนธรรมในศรัทธา
ไม่ว่าจะเป็นของศาสนาพุทธของศาสนาอิสลามพรามฮิดูเขา
ทุกบ้านเมืองมีตั้งแต่กรุงศรีอยุธยามีมาแต่โบราณ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างพระโบสถ ในศาสนาพุทธ
เป็นที่ใช้ปฏิบัติธรรมของสงฆ์
ใช้ที่เป็นที่สวดมนต์ทำวัดลงปฏิโมกบวช
แปลว่าโบสถ์เป็นเนื้อนาบุญที่ดีของผู้สร้างโบสถ์
หมายว่าบุญทั้งนั้นหากคุณหนุ่มเป็นผู้ร่วมสร้างโบสถ์นี้
แม้แต่เงินหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทร้อยบาทพันบาท
หมื่นบาทแสนบาทหรือจัวอันหนึ่ง

ทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่เกิดพลังบุญตลอดเวลา

จากนี้สืบไปบุญที่ข้าพเจ้าสร้างพระโบสถนี้
บุญที่ข้าพเจ้าสร้างสาราการประเรียนนี้

ใครผู้ใดพระสงฆ์องค์ใด
มาใช้ในที่ที่ข้าพเจ้าได้ร่วมบุญสร้าง

ขอให้อนิสงส์แห่งบุญที่เกิดขึ้นในทุกวาระ

พระปฏิมานี้ข้าพเจ้าบริจาคทองคำเงิน
สร้างผู้ใดมากราบและอธิษฐาน

ไปตลอดกาลเป็นไงเห็นภาพยัง

ถวายพระโมคคาราพระสารีบุตรอย่างนี้
เพราะว่าเป็นอัคระสาวก
ซ้ายฝาหมายถึงว่าพระพุทธองค์เนี่ย

พระโมคารณะเป็นผู้ที่เด่นเรื่องฤทธิ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปทำบุญสร้างไม่ว่าจะองค์พระ

ขอสร้างองค์พระโมครณะสาริบุตร

ขอมงคลบุญบารมีแห่งพระโมคารณะ

จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าในทุกวา
จากนี้ไปที่เวียนเกิดจนกว่าจะได้มรรคผลนิพพาน

เขาบอกว่าถ้าอยากจะให้ชีวิตของเราแน่นฐานดี

คุณมดดำไปเห็นพระพุทธรูปชำรุดไปขอซ่อมเออได้ไม่ใช่ว่าเออตอนนี้ก็ไป
จ้องสร้างซ่องคือบางทีมันไม่ได้ขาดอะแล้วไปทำในสิ่งที่มันไม่
ขาดมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เข้าใจไหม ส่วน ส่วน กฐินกฐินผ้าป่าโอ เคละ โอ๊ย
คือกระถิ่นผ้าป่าเนี่ยเป็นบุญสามัคคีหมายความว่าในองค์กรองค์กร
หนึ่งนะสมมุติว่าองค์กรบริษัทของมดดำทำไมลูกน้องบริวารมันทะเลาะกัน
ตลอดเวลาไม่สามัคคีทำไมมดดำไม่ตั้งตนเป็นองค์ประธานทอดกฐินหรือ
ผ้าป่า แล้วตนเองเป็นองค์ต้นแล้วคนอื่นก็จะมาร่วมห้าบาทสิบบาทเอาปลากระป๋อง
เอาผ้าเอาอะไรมาร่วมแล้วไปทอดถวายเวลาถวายกระถิ่นไปยังวัดวัดหนึ่งพระป่า
ไปยังที่ที่หนึ่งถือว่าเป็นมหามงคลบุญสามัคคี เราจะสามารถอธิษฐานได้ว่าขอ
ท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญในวันนี้ในวาระนี้ในกฐินสามัคคีนี้ในผ้าป่า
สามัคคีนี้จงได้รับผลบุญโดยทั่วหน้ากันให้มีสติปัญญาให้มีความซื่อสัตย์ให้มี
ความตั้งใจปฏิบัติหน้าที่แล้วสำเร็จกิจในทุกประการเราก็จะเป็นผู้มีบริวาร
มีมิตรมีเพื่อนคนที่ไม่ค่อยชอบทำกระถิ่นผ้าป่าเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยมีมิตรไม่ค่อยมีเพื่อน
เป็นคนที่ขาดคนดีช่วยเหลืองาน ขาดขาดกัลยาณมิตรช่วยเกื้อกูล เข้าใจยัง อ้าวโอเคนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องเด็ดวันนี้นะฮะที่เรามาบอกกันนะครับ